หญิงไก่นะฮะอดีตผู้ต้องหาคดีหมินเบื้องสูง
แล้วก็มีคดีช่อโกงด้วย

แต่ปรากฏว่ามีคุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบเก้าปีเนี่ย
ไปร้องขอความช่วยเหลือจากทางกลุ่มสายใหม่ต้องรอด
ของคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
แล้ววันนี้ก็พาไปแจ้งความกับกองปราบกัน
คุณยายท่านนี้ชื่อนางสาวยาดาภาลักษณัยนะครับ
เป็นอดีตอาจารย์โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในกรทม
อ้างว่าถูกหญิงไก่เนี่ย หลอกลวงอีกนะฮะ
โดยวันนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนางมนตายกรัตนการ
เบื้องสูงแล้วก็คดีช่อโกงแต่ตอนนี้พ้นโทษ
มาหาคุณยายยาดาภา ตอนนั้นเนี่ยที่มาเนี่ยนุ่งขาวห่มขาวมาเลย ถือศีลกินเจ
แล้วก็บอกว่ากลับตัวกลับใจแล้วนะจะมาขอเป็นลูกบุญธรรม จะมาดูแลยายเอง
คุณยายนี่เป็นอดีตอาจารย์นะฮะ อายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้ว แล้วก็อ้างกับคุณยายบอกว่าตอนที่ติดอยู่ในคุก
ได้รู้จักกับคนเบื้องสูงนะที่สามารถพานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกกลับไทยได้
ก็เลยไปขอเงินคุณทักษิณมาห้าสิบล้านเหรียญคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองพัน ล้านบาท
แต่เอาเช็คไปขึ้นเงินไม่ได้ยังเอาไปขึ้นไม่ได้
หญิงไก่เนี่ยก็เอารูปถ่ายคู่กับคุณทักษิณมาให้คุณยายยาดาภาดูด้วย
คุณยายบอกก็เลยหลงเชื่อ กรกฎาคมปีหกสี่นะฮะปีที่แล้ว
หลังจากนั้นคุณยายอ้างว่าทางหญิงไก่เนี่ยนะที่เขาเรียกกันนะฮะตอนนั้นเขาแอบอ้าง
พวกนี้นะครับก็เป็นฉายาเรื่อยมา ทั้งหญิงไก่เนี่ยมาขอโฉนดที่ดินของยาย
แล้วก็ขอทรัพย์สินต่างโดยอ้างว่าจะเอาไปขายช่วยคุณทักษิณ
เอาเป็นว่าหญิงไก่เนี่ยได้เงินจากยายไปมูลค่าเกือบสิบเก้าล้านนี่ฮะ
ก็เลยเอาหลักฐานต่างมาขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอดกลุ่มสายใหม่ต้องรอด
แล้ววันนี้เขาก็พาไปแจ้งความกับตำรวจกองปราบ
เพื่อให้ช่วยสอบสวนดำเนินคดีเรื่องนี้ให้หน่อย
ฉันยอมรับว่าฉันโง่ โง่เพราะว่าอะไรเชื่อคำหวาน แล้วเป็นคนไม่มีลูกอยากได้ลูกสาว อย่างเธอเนี่ยถ้ามาสมัครตอนว่างๆนะฉันเอา
นี่ฮะที่คุณยายบอกเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
คุณเอกพฤษเหลืองประเสริฐคุณเอกพบนะฮะเหลืองประเสริฐ
ผู้จัดตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่าก่อนหน้านี้
ทางผู้เสียหายเนี่ยเคยแจ้งความไว้หลายท้องที่
แต่ก็เกรงว่าเดี๋ยวมันจะลำบากในการติดตามคดี
เนื่องจากผู้เสียหายอายุเยอะแล้วเจ็ดสิบเก้าปีแล้ว
ก็เลยอยากให้กองปราบเนี่ยช่วยรวมคดีเนี่ยเอาไว้ที่เดียวก็แล้วกัน
นี่นะฮะพยานหลักฐานต่างที่เอามาให้
ได้ส่งมอบให้กับตำรวจหมดแล้ว
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกอาจจะเรียกมาสอบปากคำอีกครั้งนะครับ
เบื้องต้นทราบว่า ทางฝั่งของหญิงไก่เองเขาจะแจ้งความกลับเหมือนกัน นะ
ที่คุณยายเนี่ยมาแจ้งความเขา
ท่านผู้ชมฮะ ทีมข่าวของเราได้หลักฐานสำคัญเป็นคลิปเสียงของผู้หญิงสองคน
เป็นเสียงค่อนข้างผู้หญิงสองคนที่มีอายุหน่อย
พูดคุยสนทนากันลักษณะปะทะคารม
ในประเด็นที่ฝั่งหนึ่งพยายามทวงถามเรื่องการให้คืนเงินคืนทรัพย์สินที่เอาไป
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ตอบโต้ลักษณะประมาณว่าจะทำอะไรก็ทำไป

นี่นะฮะก็เหมือนกับเคยเคยคุยกันไว้หรือยังไรนะคือต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะ
อันนี้ยังเป็นการกล่าวหาอะไรกันอยู่เนี่ยนะครับ
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา ไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถว
ย่านวัดบัวขวัญที่นนทบุรีนะฮะ หลังจากสืบทราบว่าเออนี่
หญิงไก่เขาพักอยู่ที่นี่นะก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่แถวนั้นนะครับ
ก็ยืนยันว่าหญิงไก่เขาพักอยู่ที่นี่จริงนี่ฮะ
ทีแรกคุณจ๋าแจ่มสีบอกแม่คิดว่าจะไม่ได้คุยกันซะแล้ว ค่ะ
สุดท้ายหญิงไก่หรือว่านางมนตายกรัตนการเนี่ยพร้อมกับทนายความ
บอกเอ้าไหนก็ไหนขอตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องราวที่เกิดขึ้นหน่อย
นี่ฮะเอาเดี๋ยวลองฟังนะ
คือเธอยืนยันว่าเรื่องที่คุณยายไปแจ้งความเนี่ยไปกล่าวหาเธอเนี่ยไม่จริงเลย
ที่ผ่านมาก็คือการปลอม อะเดี๋ยวเราจะให้ เดี๋ยวเราจะ

นั่งตัดต่อ ถ้าจะฟ้องคนนู้นคนนี้ แล้วก็ถ่ายเขียนขึ้นมาเองแล้วก็ถ่ายถ่ายแปะแปะแปะแล้วก็เอาไปฟ้องบัตรนี้คดีที่ฟ้อง คนทั้งหมดอยู่ที่ศาลแพ่งก็มี แต่ที่เขาฟ้องทั้งหมดบอกได้เลย ไม่มีเอกสารตัวจริงเลยกับผู้หญิงคนนี้ตัวถ่ายทั้งนั้น อ่านี่เธอบอก
เธอมีหลักฐานนะครับว่าคุณยาย
ยาดาภาเนี่ยไปปลอมเอกสารอะไรพวกนี้มากล่าวหามาใส่
ความเธอแล้วนี่เธอบอกมีคลิปนี้นะหญิง
ไก่อ้างว่า คุณครูวัยเกษียณท่านนี้
เนี่ยปลอมหลักฐานด้วยการตัดแปะลายเซ็น ในหนังสือธุรกรรมต่างๆแล้วเอาไปถ่ายเอกสาร แล้วก็
เอาไปฟ้องนี่เดี๋ยวลองลองดูนะฮะ
ความไว้ที่โรงพักประชาชื่นด้วยมีหลักฐาน อ้าวก็ทั้งสองฝั่งเขาก็ออกมาชี้แจงข้อมูลในส่วนของเขากันแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าในเรื่องของทางคดีเนี่ยกองปราบเขาจะว่าอย่างไร